สวัสดีครับเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีครับถึงเวลาตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกจากบ้านในเช้า
วันนี้ในรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันครับ
สุดสัปดาห์นี้หลายครอบครัวหลายคนวางแผนเดินทางไป
สัมผัสอากาศหนาวเย็นตามจุดต่างทั่วประเทศไทย
สภาพอากาศในแต่ละพื้นที่จะเป็นอย่างไรอดใจรอนิดนึงนะครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เองมีคุณผู้ชมทางบ้านครับส่งข้อความทางไลน์มาถามนะครับว่า
จะไปปีใหม่ที่อาเจนติน่าแหมประเทศนี้หลายคนคุ้นชื่อกันดี
แต่ไม่ค่อยรู้นะครับว่าสภาพอากาศที่นั่นเป็นอย่างไร
โดยเฉพาะช่วงเทศกาลปีใหม่แบบนี้จะต้องเตรียมอะไรไปบ้าง
เดี๋ยวเราไปฟังคำตอบกันครับ
คุณผู้ชมครับที่ประเทศอาเจติน่าเนี่ยนะครับ
ค่อนข้างที่จะแปลกไปกว่าประเทศอื่นนะครับ
โดยปกติแล้วในช่วงธันวาคมประเทศอื่นบริเวณซีกบนเนี่ยนะครับ
ก็จะมีอากาศหนาวเย็นแต่ที่นี่ครับกำลังที่จะเข้าสู่ฤดูร้อนครับ
อุณหภูมิเฉลี่ยที่นี่จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก ไปจนถึง สามสิบห้า องศาเซลเซียต
ตอนกลางวันถือว่าค่อนข้างร้อนเลยทีเดียวนะครับ
ทั่วภูมิภาคมีแดดจัดเป็นส่วนใหญ่
ปรากฏว่าอาจจะต้องเจอปรากฏการณ์ฝนฟ้าขนองรวมไปถึงพายุเกิดขึ้นด้วยนะครับ
อกจากนี้ใครที่จะไปครับคงจะต้องเตรียมอุปกรณ์ต่างนะครับ
เพื่อกันเรื่องเกี่ยวกับความแปรปวนของลักษณะอากาศที่เกิดขึ้น
ฟิตซ้อมร่างกายนะครับเพื่อสร้างความแข็งแรงเพราะอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยกันได้นะครับ
ที่สำคัญครับพกอุปกรณ์กันแดดกันฝนอย่างครีมกันแดดร่มกันแดดหมวก
ไม่ได้ก็คือเรื่องของการป้องกันผิวนะครับ
ครีมกันแดดควรที่จะทากันแดดทุก สองถึงสาม ชั่วโมง
เพื่อประสิทธิภาพในการกันแดดที่สำคัญไม่ควรทำกิจกรรมกลางแจ้งเป็นระยะเวลานานครับ
นี่แหละครับใครที่จะไปคงต้องเตรียมกันหน่อย
จากประเทศเจติน่าแล้วหลายประเทศตอนนี้เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงฤดูนะครับ
จุดก็จะเริ่มหนาวขึ้นนะครับหิมะก็จะเริ่มตก
กลับมาที่เมืองไทยของเรากันต่อนะครับหลายคนยังคงอยากที่จะสัมผัสอากาศหนาวๆเย็นๆกันอยู่สมใจแน่นอนครับ
ราะว่าตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสุดสัปดาห์ปัจจัยสำคัญอย่าง

ยังคงแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
อย่างต่อเนื่องถือว่ามีกำลังแรงละทีเดียวนะครับ
ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ภาพรวม
ตั้งแต่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือไล่ลงมา
จนถึงบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนั้นมีอากาศเย็นโดยทั่วไปนะครับ
จุดมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดครับ
โดยเฉพาะตามยอดดอยยอดภูต่างนะครับ
อาจจะทำให้เกิดปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งหรือว่าแม่คณิ้งเกิดขึ้นได้
การว่าหลังจากวันนี้เป็นต้นไปไปจนถึงสุดสัปดาห์
โอกาสที่จะอุณหภูมิลดต่ำลงอีกประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียต
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคเหนือฝั่งตะวันออกนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิวันนี้กับวันอีกสองวัน
สำหรับใครที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
คุณผู้ชมสังเกตพื้นที่สีน้ำเงินนี่คือบริเวณที่มีอากาศหนาวนะครับ
จะสังเกตว่าปกกลุ่มเป็นวงกว้างในบริเวณทางตอนบนของภาคอีสาน
ต่ำสุดวันนี้อยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ องศาเซลเซียตนะครับ
พบว่าในวันพรุ่งนี้ก็คือวันเสาร์ปกกลุ่มเป็นวงกว้างเลยทีเดียวนะครับ
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบสอง องศาเซลเซียตนะครับ
คาดการณ์ว่าจะทรงแบบนี้ไปจนถึงวันอาทิตย์

ช่วงเช้าช่วงค่ำได้สัมผัสกับอากาศเย็นกันแน่นอน
เราก็จะได้สัมผัสกับลมเย็นครับแต่ว่าถ้าหากเราออกแดด
ค่อนข้างแรงเป็นพิเศษเพราะว่าเมฆค่อนข้างน้อยนะครับ
นี่คืออุณหภูมิที่เราจะได้สัมผัสกันในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับอีกหนึ่งสถานการณ์

ตอนนี้บริเวณพื้นที่ตอนล่าง

เนื่องจากว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ

รื่องของคลื่นนะครับที่จะแรงเป็นพิเศษ
พบว่าบริเวณดังกล่าวส่วนใหญ่ยังอยู่จุดเดิม
ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตั้งแต่ตอนกลางไปจนถึงตอนล่าง
แต่ถ้าหากดูตัวเลขที่ปรากฏแล้วก็พบว่าจะน้อยกว่าเมื่อวานนี้นะครับ
โดยลักษณะการตกของฝนวันนี้พบว่าในช่วงเช้าอาจจะตกเยอะหน่อยนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยตั้งแต่ตอนกลางไปจนถึงตอนล่าง
มีตกหนักในบางพื้นที่ตกแบบนี้ไปจนถึงช่วงเที่ยงนะครับ
ที่กลุ่มฝนจะค่อยซาแล้วก็หายไปในช่วงเย็นครับ
นี่คือสถานการณ์ฝนที่จะเกิดขึ้นในวันนี้จากการคาดการณ์จากระบบพยากรณากาศของเรานะครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่เน้นย้ำก็คือเรื่องของคลื่นนะครับ
จากกระแสลมตะวันออกเฉียงเหนือที่มีกำลังแรงเลยทีเดียวนะครับ
สามารถที่จะทำให้เกิดคลื่นสูงได้ประมาณ สองถึงสี่ เมตร
เดี๋ยวเรามาดูจุดที่จะทำให้เกิดคลื่นสูงกันนะครับ
พื้นที่สีเหลืองที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้นี่คือบริเวณที่มีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตร
สีฟ้าคือบริเวณที่มีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ส่วนสีน้ำเงินตรงนี้ก็คือบริเวณที่เป็นทะเลเรียบนะครับ

สังเกตว่าบริเวณที่มีคลื่นสูงนั้นในช่วงเช้าไปจนถึงช่วงเที่ยง
ส่วนใหญ่จะปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่อ่าวไทยตั้งแต่ตอนบนมาถึงตอนกลางนะครับ

แผ่ปกกลุ่มเป็นวงกว้างตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนล่างเลยทีเดียวนะครับ
จะเป็นแบบนี้ไปจนถึงช่วงค่ำก่อนที่จะค่อยเบาลงในบริเวณตอนล่าง
แล้วก็จะกลับมาแรงใหม่อีกครั้งหนึ่งในพรุ่งนี้เช้า
นี่คือสถานการณ์คลื่นที่ต้องเฝ้าจับตามอง
ดังนั้นใครที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวตามชายทะเลต่าง
เรื่องการเดินเรือถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้เรายังคงได้สัมผัสกับอากาศเย็นๆนะครับ
ต่ำสุดวันนี้ สิบเจ็ด องศาเซลเซียต
แต่ว่าสูงสุดวันนี้อาจจะอุ่นขึ้นจากเมื่อวานเล็กน้อยประมาณ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส
ปิดท้ายที่พายุเมอร์โลนะครับ

คาดการณ์ว่าจะสลายตัวกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง

เพราะว่ามีโอกาสที่จะสามารถพัฒนากลายเป็นพายุลูกใหม่เกิดขึ้น

แต่ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวที่ทำให้เกิดคลื่นลมที่มีความแรงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ใครที่จะเดินทางไปบริเวณนางกล่าวต้องเฝ้าตรวจสอบสถานการณ์พายุลูกนี้อย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสุดสัปดาห์
การท่องเที่ยวเดินทางรวมไปถึงสุขภาพร่างกายถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยทีเดียวนะครับ
ไปตรวจสอบสภาพอากาศกันตั้งแต่วันนี้สุดสัปดาห์เป็นอย่างไร
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
การท่องเที่ยวเดินทางรวมไปถึงสุขภาพร่างกายถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยทีเดียวนะครับ